ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้นะคะ เจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น
ก็จะรีแมชกับฮวนฟานเซโกเอสตราด้าแล้วก่อนที่เขาจะเจอกันค่ะ
ก็ออกมาชกลมโชว์ซ้อมโชว์สื่อด้วยค่ะ ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นนะคะ
แชมป์โลกรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์สภามวยโลก
ผู้ท้าชิงชาวเม็กซิกันในการซ้อมโชว์สื่อมวลชนค่ะ
ก็อย่างที่เห็นนะคะเจ้าแหลมก็ชกโชว์ลมโชว์ค่ะ
แล้วก็มีการล่อเป้ากับโค้ชป๊อปนะคะโชคชัยพิสิทธิวุฒินันเทรนเนอร์
ของค่ายนครหลวงโปรโมชั่นขณะที่เอสตราด้าเองค่ะ
ก็ออกมาชกลมแล้วก็ล่อเป้ากับเทรนเนอร์ของตัวเองเช่นกันนะคะ
ซึ่งการซ้อมโชว์ครั้งนี้ก็ไม่มีการเปิดเผยทีเด็ดแต่อย่างใดค่ะ
นอกจากนี้นะคะเสี่ยหุยสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์โปรโมเตอร์ของนครหลวงโปรโมชั่นนะคะ
นำให้แชมป์โลกชาวไทยได้ทดสอบ
ปรากฏว่าณตอนนี้น้ำหนักของเจ้าแหลมนะคะ
เกินอยู่เพียงแค่ สองจุดสอง ปอนด์หรือว่าประมาณ หนึ่ง กิโลกรัมเท่านั้นค่ะ
และก็ยังมีเวลาควบคุมอาหารให้อยู่ในสัดส่วนที่พอเหมาะด้วย

ว่าศรีสะเกษจะทำน้ำหนักวันชั่งจริงได้พิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์อย่างแน่นอนค่ะ
โดยโปรแกรมของศรีสะเกดหลังจากนี้นะคะ
ผู้จัดศึกรายการนี้จะให้ทั้งคู่ซ้อมโชว์สื่อมวลชนอีกหนึ่งครั้งนะคะ
จากนั้นค่ะก็จะเข้าร่วมงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ
ในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนตามเวลาท้องถิ่นนะคะ
และก็จะมีการชั่งน้ำหนักอย่างเป็นทางการค่ะ
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนตามเวลาท้องถิ่น
ซึ่งก็จะตรงกับคืนวันที่ ยี่สิบหก เมษายนตามเวลาประเทศไทยค่ะ